มีคนไปพบศพหนุ่มคนนึงนะคะแล้วเขาสักลายมังกรบินที่หน้าอกด้วย
แต่ทีนี้คือเสียชีวิตมานานหลายวันแล้วก็ขึ้นอืดอยู่ในพงหญ้าแบบนี้
ตอนนี้ก็เลยยังไม่สามารถที่จะระบุตัวตนชัดเจนของหนุ่มรายนี้ได้ว่าเป็นใครมาจากไหน
แล้วทำไมถึงมาเสียชีวิตตรงจุดนี้เนี่ยนะคะช่วงสายที่ผ่าน
วันนี้เองตำรวจสภท่าหินอำเภอเมืองลพบุรี ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุบริเวณพงหญ้าข้างถนนสายคันคลองชลประทานลพบุรีบ้านแพรก
หมู่สี่ตำบลโพเก้าต้นอำเภอเมืองลบบุรีค่ะ
ก็ไปเจอศพสภาพขึ้นอืดนะคะคือหนอนเริ่มไต่แล้วอะ
เพราะว่ากลิ่นเหม็นคลุ้งเลยคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสี่วัน
จากการตรวจสอบสภาพศพคือใบหน้านี่คือจำไม่ได้แล้วอะค่ะ แต่ว่าผู้เสียชีวิตเป็นชายอายุน่าจะประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ปี
นุ่งกางเกงวอร์มตัวเดียวไม่ได้สวมเสื้อ กระโหลกศีรษะด้านขวาในยุบนะคะ
และกลางอกเนี่ยมีรอยสักเป็นรูปมังกรบิน อกด้านขวาก็มีรอยสักเป็นรูปหัวใจด้วย
ส่วนหัวไหล่ขวามีรอยสักเป็นลายไม้เลื้อย แล้วก็เนี่ยค่ะยาวไปตามท่อนแขน
ทีนี้จากรอยสักเขาคาดว่าไม่ได้สักมาจากช่างมืออาชีพนะคะ เพราะว่าเจ้าหน้าที่ตั้งข้อสังเกตว่า
ลายเส้นศักดิ์ลักษณะนี้อาจจะเป็นการแอบลักลอบสักในเรือนจำอันนี้คือการตั้งข้อสังเกตจากทางเจ้าหน้าที่นะคะ
นายพิชัยนภาดลอายุ สี่สิบสอง ปีเจ้าของอู่ซ่อมรถยนต์ที่อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุ
และเป็นคนมาพบศพคนแรกคนนี้ค่ะ เขาเล่าว่าตอนเช้าเขาก็ออกมาทำงานแล้วได้กลิ่นเหม็นเน่ารุนแรงมาก
ซึ่งกลิ่นดังกล่าวเหม็นมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะแต่ตัวเองไม่ได้สนใจ
พอตอนช่วงเช้ากลิ่นมันแรงขึ้นมาอีกก็เลยเดินหาว่าที่มาของกลิ่นมันมาจากไหน
จนกระทั่งมาพบศพดังกล่าวค่ะ เมื่อสองวันก่อนเนี่ยเขาบอกว่าได้ยินเสียงรถเบรก
ตัวเขาก็ออกไปดูแต่ก็ไม่เห็นมีเศษวัสดุมีรอยเฉียวชนอะไรก็ไม่ได้สนใจด้วย
ส่วนชาวบ้านที่อยู่ใกล้ที่เกิดเหตุนะคะจากการไปสอบถามก็บอกว่าผู้ตายน่าจะเป็นคนเร่ร่อนเดินอยู่แถวนั้น
อาจจะเป็นไปได้ที่ถูกรถชนตอนกลางคืนแล้วกระเด็นไปอยู่ในพงหญ้าข้างทางแล้วไม่มีใครเห็น
อย่างไรก็ตามเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่นะคะทั้งตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่อาสาสมัครมูลนิธิเนี่ย
ก็จะต้องมีการตรวจสอบว่าผู้ตายเป็นใครกันต่อไปโดยการนำศพส่งสถาบันนิติวิทยาศาสตร์นะคะ
เพื่อที่จะดูพิสูจน์หลักฐานว่าเป็นใครนะคะส่งไปที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิตค่ะ ค่ะ